นะคะกำลังใจในครอบครัวไม่ว่ากับพ่อแม่ พี่เมย์ครับ ครับ

ที่เกี่ยวกับเราจะให้พลังหญิงเนี่ยกว้างไกลออกไปแล้วก็ช่วยกันรวมพลังหญิงเนี่ยทำอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
นั่นก็คือว่าสินค้าที่ขายเนี่ยบางส่วนก็จะมีเอาเงินไปช่วยราชทัณฑ์หญิงอะไรเงี้ยด้วย
อะค่ะ อืม อยากให้พี่เมย์ฝากหน่อยค่ะว่าแบบว่าคนที่อยากแบบว่าจะช่วยสามารถซื้ออะไรยังไงยังไง อ๋อ จ
เขาก็จะมีสินค้าที่ตอนนี้ร่วมเป็นเหมือนกับแค่รู้สึกจะเปิดขายแค่สามเดือนเองนะคะ
วันเกิดพี่อ้ำ
ก็โอเคค่ะ จริงๆแล้วแบบ เอ่อทางอ้ำนี่เพิ่งบอกได้ไม่นานเองสามวันล่วงหน้า
บอกว่าเนี่ยจะจัดวันเพราะตอนแรกบอกจะไม่จัดเสร็จแล้วก็เออตกลงจัดพอดีว่าทางมีพี่ที่เป็นผู้ใหญ่อะค่ะ

ก็แบบทานข้าวแล้วก็ให้เพื่อนมาเป่าเค้กกัน
ช่วงแบบ เที่ยงคืนด้วย
ก็คือเหมือนกับว่าเขาก็บอกแหละว่าอะโอเคตรงนี้มีทานข้าวก่อนนะกับ

เขาก็คุยกันแต่เขายังไม่ได้บอกว่า
เป็นแฟนนี่ใช่ไหมแค่แบบเปิดว่าคุยกันอยู่

ไม่เห็นนะ อันนี้ไม่เห็น อันนี้เราไม่รู้
เพื่อนๆแซวกันไหมฮะว่าแบบว่าอ๋อชวนมาด้วยนะอะไรเงี้ย เอ่อ
ไม่ได้ชวนมาด้วยเพราะวันนั้นพี่เขาก็มีส่วนในการร่วมกับ
เป็น จัดงานของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อา
ก็คือเหมือนกับจัดให้อ้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมๆกันหมดเลยไม่ได้พี่คนเดียว
จริงแล้วถ้าโดยรวมแล้วเมย์ก็ไม่ได้มีอะไร
คิดว่าตัวตัวของฟุกเองเขาก็เป็นคนที่น่ารักดี friendly ดี
แต่ว่าอันนี้เรื่องของการคบกันมันก็ต้องอยู่ที่คนสองคนเนาะ
ก็ต้องให้อ้ำเขาเป็นคนตัดสินใจดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเลือกเองเพราะว่าเมย์คงไม่สามารถไปแบบร่วมเลือกเลือกเขาได้
ตัวพี่อาร์มีปรึกษาพี่เมย์ด้วยไหมครับ อะไรนะคะ

เพื่อนๆมี เชียร์ไหมครับพี่เมย์จริงๆแล้ว ใช่ จริง
แล้วเพื่อนๆก็แบบยังไงก็ได้อะ
คือแบบไม่ได้ไม่ได้อะไรคือทุกคนไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นอะไร
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเอาเหอะยังไงก็ได้ขอให้แบบ
ขอให้แบบคนไหนก็ได้เหอะอะไรอย่างเงี้ยขอให้อ้ำแบบ
ฟันธงมาอะไรเงี้ยทุกคนก็โอเคอะไรเงี้ย ให้พี่อ้ำแต่ง
ก็ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึงความสมสมควร ก็ก็โอเค ก็เหมาะที่จะแต่ง
แต่ว่าถ้าพูดถึงแบบถ้าสมมุติว่าถ้าคิดว่ายังไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ค่อยๆดูดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เห็นเยอะเนาะ
แต่งงานกันไปแบบเดี๋ยวก็มีการเลิกกันอะไรอย่างนี้
เขาก็เหมือนอ้ำเขาก็ได้เห็นหลายอย่างเขาก็คล้ายๆกับว่าเขาก็ไม่อยากจะเลือกที่มันแบบใช่ที่สุด
เขาก็รู้อารมณ์ตัวเองด้วยว่าเขาเป็นคนแบบมีความมั่นใจสูง
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูคนที่เข้ากับเขาได้ให้มากที่สุด
นะคะ ผ่านไหมคะ?
สำหรับเมย์เหรอยังตอบไม่ได้อะเพราะว่าเมย์ก็ยังแบบ เจอไม่ได้บ่อยครั้ง
ฉันไม่กล้าพูดยืนยันว่าผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่า คือทุกคนมันก็คือต้องแบบ ต้องดูกันไปเรื่อยๆ
เมย์ก็เลยไม่กล้าฟันธงอะค่ะแต่ว่าถามว่าเขาเป็นคนดีไหมเขาก็เป็นคนดีคนนึงค่ะเป็นคนน่ารักคนนึงค่ะ
มีอะไรเพราะมันอยู่ในต้นคริสต์มาสแล้วเขาก็หน้าเหวอ
วันนั้นคือพอเขาเวอเสร็จเขารู้สึกเสียใจว่า
มันไม่มีอะไรเลย จริง ๆ แล้วเหมือนกับ
มันไม่มีอะไรให้ให้พี่อ้ำเลยให้น้าอ้ำเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลย feel แบบเศร้าๆวันนั้น
ก็เลยพยายามจะทำอะไรดีให้ให้มายูแบบ happy อะไร

พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มท้อง

จะต้องเอาเข้าไปยัดเป็นแบบมีเบบีบ้าง
แล้วก็ทำเป็นมายูนะอ้ำเห็นไหมเบบี
คือจะให้ให้มายูสนใจอะไรอย่างเงี้ย

แบบว่า อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้สนิทกับน้าอ้ำแล้วอะคะมายู ก็

น่ารักลูกเธออะไรเงี้ยซึ่งปกติแล้ว

โอเคตลกดีชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ

อยากให้แบบมายูมาเจอได้ไหมได้ไหมมาเจอหน่อยอะไร
บางทีก็ยังบอกว่าขอไปรับที่โรงเรียนได้ไหม

อะไรเงี้ย ติดร้านนี้ป่ะ

แต่เมย์กลัวว่าเดี๋ยวอ้ำมาจะฮือฮา
เดี๋ยวโรงเรียนจะฮือฮา ไม่อย่างวันวันวันเกิดนะครับของขวัญที่เป็นแบรนด์เนม หลายคนจับจ้องเรื่องแบรนด์เนม อะไรนะคะ อ๋อ

อะค่ะก็แบบคนสวยอะเนาะ เขาก็แบบ
คนก็อยากให้ของสวยงามเยอะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม พี่พี่เมย์ครับล่าสุดเห็นไปคอมเมนต์กับ ใต้ภาพของแอป
ใครคะ อ๋อเมย์เหรอคะ? ให้กำลังใจ

ก็จริงๆเมย์กับน้องแอฟก็รู้จักกันอยู่แล้วอะค่ะอย่าง

ก็มีอะไรก็จะพูดคุยกันอยู่แล้วบ้าง
แต่ว่าเรื่องส่วนตัวลึกมันก็ไม่ทราบหรอกนะคะ
แต่ว่าแค่แบบพี่ก็เป็นกำลังใจให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น

จากแบบที่ทราบมาน้องจะมีความแบบเป็นตัวตัวเองเหมือนกัน

มีข่าวออกมาว่าแบบนางร้ายลูกหนึ่ง

เหรอคะคนแบบ โยงมาที่พี่เมย์
จริงเปล่า อืม ใครล่ะต้องบอกสิอย่าบอกแค่เลขาก็บอกชื่อมา
ว่ายังไงอะ ตามเช็คตามอะไร
เพราะเราเห็นเขากับเราปฏิบัติตัวยังไงก็แบบนั้นเราก็โอเคแหละ
มันก็ไม่ได้ว่าเรามั่นใจหรือไม่มั่นใจอะค่ะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่เขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมคะ
ทีหลังทีหลังก็ต้องบอกว่าแบบระบุไปเลยว่าใครระบุชื่อด้วยที่อยู่

ขอชื่อชัดเจนแล้วก็ไปสืบมาให้ด้วย

สำหรับเมย์เหรอคือถ้าตัวเมย์เอง

เพราะว่าเมย์ก็คือแบบ เราคบกันมานานมาก
แล้วก็แต่จากที่เมย์ดูแล้วเขาก็ ประพฤติตัวกับเมย์แบบเหมือนเดิม
กับลูกก็เป็นพ่อที่ดีกับลูกแบบทุกอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะไปแบบนอกลู่นอกทางเงี้ยเมย์ก็ไม่สามารถที่บอกไม่ได้อยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็ไม่ทราบจริงเมย์ก็ไม่รู้เมย์ก็ไม่กล้าฟันธงว่าแบบโอ้โหไม่มีทางหรอกโอ้โหแบบพี่หนุ่มแบบดีมาก
เพราะฉะนั้นก็สุดแล้วแต่ละกันอะไรถ้าเกิดว่ามันจะไม่ใช่เมื่อคือไม่ใช่

แต่วันนี้เมย์ก็มองแค่วันนี้มันก็
เมย์ก็โอเคอะค่ะเขาก็ถือว่าเป็นคนที่
ยังเป็นคุณพ่อของมายูแล้วก็ยังเป็นสามีของเมย์อยู่เหมือนเดิม

ข่าวแบบเนี้ยมีอักษรย่อแบบเนี้ยทุกคนก็พอพร้อมที่จะโฟกัสมาที่พี่ถุงพี่เมย์ อ๋อ

เรื่องของเมย์เป็นตำนานมากเลยเนาะ
ตำนานหลายเล่มด้วยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
จะพูดอะไรแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
เป็นคนที่แบบ อะไรอย่างนี้นิดนึง

เพราะฉะนั้นก็เลยแบบขอให้มันแบบชัดเจนดีกว่าค่ะ
อะไรที่ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะมา

ต้องการความชัดเจนเช่นเขาเป็นใครยังไง

ต้องการความจริงอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนั้น
อะไรเงี้ย ส่วนตัวรู้จักเลขาพี่หนุ่มไหมครับ

ผู้ชายผู้หญิงครับ เออ เออ จริง นี่

ที่บอกเนี่ยผู้ชายหรือผู้หญิง

จะมีการแอบไปแซวๆไหมคะพี่เมย์ว่าเออพี่หนุ่มนี่เธออีกแล้วนะอะไร ยังยังไม่

เห็นเขาแซวมานะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะลงผู้หญิงหรือผู้ชาย โอเค ค่ะ พี่เมย์กล้องนี้ต่อนะ

กระตุย